มาดูเหตุการณ์ที่มีการท้าทายตำรวจ
เพราะเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์

และสองคนนี้ยิงปืนขึ้นฟ้า
ถูกตำรวจตามจับกลุ่มนะครับ

และยังยิงปืนใส่รถของตำรวจห้านัดเลยนะฮะ
ท้ายที่สุดถูกยิงสวนจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่อ่างทองครับ

เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันบริเวณหมู่สี่
ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ

ซึ่งเป็นรถของตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองอ่างทอง
คือเป็นภารกิจของตำรวจสภเมืองอ่างทองไงคุณ
ไปเจอเหตุการณ์ผิดปกติ
แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์
ผู้ชายซ้อนท้ายยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด
ตำรวจสพเมืองอ่างทองจึงแสดงตัวเพื่อเรียกตรวจค้น
แต่ทั้งสองไม่ยอมจอดรถให้ตรวจนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จนตำรวจของสพอ่างทองจำเป็นที่จะต้องขับรถติดตาม
ไล่ล่าปรากฏว่าเมื่อถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ชายได้ลงมาจากรถจักรยานยนต์
และเอาปืนยิงใส่รถของตำรวจจำนวนห้านัด
โชคดีที่ตำรวจกระโดดหลบหนีได้ทัน
ทางเจ้าหน้าที่จึงยิงสวนกลับไป
ถูกคนร้ายทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ

ทราบชื่อก็คือนางสาวดาราการนันภัยอายุ ยี่สิบหก ปี

มีบาดแผลจากรถล้มบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างนะครับ
ส่วนนายนัทพงศ์วันดีถูกกระสุนปืน
ยิงถูกบริเวณโคนขาด้านซ้ายหนึ่งนัด

ส่งโรงพยาบาลเพื่อนำตัวไปรักษาครับ

ได้ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคู่กรณีเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
พร้อมกับได้ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่

แล้วก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามเส้นทาง
มาเจอตำรวจสพอ่างทองนี่แหละครับ
เมื่อถูกเรียกตรวจ กลับยิงปืนใส่รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็เลยถูกยิงสวนกลับจนได้รับบาดเจ็บครับ
โดยตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหานายนัทพงศ์

พกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพยายามฆ่าเจ้าพนักงานไว้เบื้องต้นก่อน
และจะรอผู้บาดเจ็บทั้งสองรายออกจากโรงพยาบาล
ก่อนจะเรียกตัวมาสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
โอ้ไปทำร้ายร่างกายคู่กรณีผู้หญิง

นี่มาทำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนะคะ